คุณผู้ชมคะเรื่องนี้จะใช้คำว่าจบสวยได้ไหม

จบแล้วคราวนี้ลูกเขาง้อแม่
เขาง้อแม่โดยการวิธีไหน

ดูภาพนี้ก่อนอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ตอนที่โปรยเงินแล้วมีชาวบ้านมาเก็บเงิน

คือคุณยายสมหวังสมบัติอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย

ลูกชายคือนายวุฒิศักดิ์หรือว่าปุ่ง

เอาเงินไปซื้อของแจกชาวบ้านเอาเงินไปทำบุญ

ทีนี้ตอนสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยนะ

บอกว่าเอากดตังค์ไปจริง
ผมถอนเงินจริงครับ

เขาบอกแบบนี้ผมอยากทำบุญ

ก็คือเอาเงินไปโปรยทาน

หรือบางครั้งผมเอาเงินไปซื้อข้าว

ให้กับคนยากไร้คนที่จนกว่าเรา

ไม่กล้าบอกแม่ไงกลัวจะบอกแม่

คือเขาบอกว่าจริงข่าวที่ออกไปเนี่ย
หาว่าผมเอาเงินไปหวานแสนนึงนะจริงผมไม่ได้ไปหวานถึงแสน

ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปให้คนในหมู่บ้าน
ผมหวานประมาณสามหมื่นครับพี่

ข้าวสารอาหารแห้งหรือบางที

แล้วที่บอกว่าทำไมถึงเอาเงินไปแจกชาวบ้าน

บอกว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลเนี่ยจะแจกเงินชาวบ้าน

เงินไปทำบุญหนักไปหน่อยไปหวานเงินหนักไปหน่อย

ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ
เราก็ไม่รู้มันจะเป็นแบบนี้เนาะก็เงินแม่ก็เงินพ่อที่ตายไปแล้วก็อยากอยากให้มีส่วนร่วม ให้ให้
ญกุศลมันถึงคุณพ่อทองสุขสมบัติแล้วที่พ่อแกเสียไปแล้วไง ที่โปรยเพราะว่าอะไรทำไมต้องโปรย คือจิตมันเปิดมันมันแต่อยากทำบุญไงนั่งอยู่เยอะก็บอกว่าพาพี่
จริงถ้าถามว่าความตั้งใจของเขาก็ดีนะ

แต่ว่าโอ้โหเอาเงินแม่ไปหมดแบบนี้นะครับ

เพราะว่าอยากให้ลูกรู้ว่าเงินมันมีค่า
แล้วตอนนี้เงินที่ลูกเอาไปโปรยทั้งหลายแหล่เนี่ย
ยังได้กลับคืนมาแค่ สองพันเก้าร้อย เอง

ช่วยเห็นใจคุณยายหน่อยเอาเงินมาคืนหน่อยนะฮะ

แต่ทีนี้ตอนออกมาสารภาพกับตำรวจ
ออกมาสารภาพกับสื่อสารภาพต่อหน้าแม่แบบนี้นี่
ง้อแม่ค่ะดิฉันถึงใช้คำว่าจบสวยไงคุณ

ชุดละสองใบมาให้แม่สามชุด

แล้วไม่เด็ดเท่าการกระซิบบอกแม่

อันเนี้ยได้เลขเด็ดมาจากท้าวเวสสุวรรณนคราช นี่แม่บอกว่าโอ้โหไอ้ความ โอ้โห
โมยเงินไปนะมันหายไปปลิดทิ้งเลย แม่ยิ้มออกเลยแล้วแม่